เรื่องนี้ก็ต้องการการตรวจสอบเช่นเดียวกันเพราะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนรับวาเลนไทน์เลยนะครับ
มีคนสวมผ้าเหลืองแล้วก็นอนกอดกันอยู่บนเตียงแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหภาพนี้พอไปอยู่ในโลกออนไลน์นี่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
บางคนบอกเป็นความหวานที่ขัดใจมากโดยเฉพาะชาวพุทธนะคะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมานะคะทีมข่าวลงพื้นที่วัดเขาวงพระจันทร์ที่ตำบลห้วยโป่ง
อาวาสวัดเขาวงพระจันทร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปก็มีพระครูภัทรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงนะคะ
แล้วก็มีเจ้าคณะจังหวัดลบบุรีพระเทพเสนาบดีนายอำเภอโคกสำโรงก็อยู่นะคะ
นายสิทธาผู้เอี่ยมว่าที่ร้อยตรีเกรียงไกรภาชนะทิศนักวิชาการศาสนา
ชำนาญการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดลบบุรี
ตำรวจก็อยู่ค่ะคือก็ไปกันที่วัด พร้อมกันเหมือนกับไปหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนพระธวัชชัยเจ้าอาวาสบอกว่าพระในภาพคือพระธนสรัน
เป็นพระในสังกัดวัดสาคอนสุนประชาสรรค์อยู่กรุงเทพ
มาช่วยงานประจำปีที่วัดเขาวงพระจันทร์ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็ช่วยงานเสร็จแล้วก็กลับออกไปนะคะ
ก็ ยืนยันว่าภาพที่มีการแชร์กันเนี่ยเนี่ยภาพนี้นะคะเป็นภาพเก่านะคะ
ไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ไปฟังท่านพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เป็นพระที่วัดเราหรือไม่คะตรงนั้น ไม่ใช่ ท่านมาช่วยงานประจำปี ที่เขาวง สิบห้าวันท่านก็จะมาก่อนงาน
นี่แหละค่ะก็เป็นพระจริงนะคะแต่ไม่รู้จำวัดอยู่ที่ไหนตอนนี้
พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีก็โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าอาวาสวัดสาครสุนประชาสรรค์
ถามถึงพระธนสลันนี่แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่าเคยอยู่ที่วัดจริงแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปจำวัดอยู่ที่ไหน
แล้วถ้าพบว่าอยู่วัดไหนก็ต้องให้ศึกเพราะว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสม
ก็ยังตามตัวไม่ได้นะคะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนค่ะตอนนี้ค่ะ